พาไปดูความปังปังของน้องแซคชุมแพรนะคะ
ขวัญใจของบันเทิงไทยรัฐของเราคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าหลังจากหายป่วยจากโควิดแล้วนะคะ
คนเราเนี่ยไม่มูอยู่ได้ไง

เสริมความเห็งซะหน่อยคุณผู้ชม
ว่าแล้วบันเทิงไทยรัฐค่ะเลยขอคว้านุ่มแซคชุมแพรนะ
อัปเดตค่ะถึงกระแสจากคลิปล่าสุดที่โชว์ลีลาเอวพริ้ว
เต้นโยกแบบอิงฟ้า เออแต๊กอิงฟ้าเนี่ยเออ
ติ๊กต๊อกไปเลยจนคนแชร์เยอะมาก
เจ้าตัวก็แจงว่าจริงแล้วค่ะก็มีพี่ในกองถ่ายเนี่ย
เขายูให้เต้นโชว์ไอ้ตอนแรกก็กะทำแบบเออขำไปมา
มาโอ้คนดันชอบนะคนชอบดูอะไรแบบสนุกแบบนี้คุณผู้ชม

อยากอยากแซวน้อง ใช่ เพราะคอเต่ามันเร้าใจ
ส่วนเรื่องงานค่ะหลังจากพักรักษาตัวค่ะ
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้านะคะมาถึงยี่สิบวัน
ตอนนี้ค่ะแซคก็กลับมาถ่ายหนังถ่ายละคร
สลับกับคิวโชว์ร้องเพลงแล้วค่ะ
ซึ่งช่วงที่แซคนั้นติดโควิดนะคะก็ยังสงสัยเลยว่า
ป่วยได้ไงไปป่วยมาตอนไหน
แล้วก็บอกว่าโควิดเนี่ยไม่ติดดีกว่านะ
เพราะว่าจะหายแล้วก็ได้รับผลกระทบคุณผู้ชมค่ะ
เออบอกเลยว่าคืออาการเหนื่อยหน่าย
แล้วก็หายใจไม่ออกไม่ค่อยถนัดจริง
ผมก็งงเหมือนกันนะก่อนที่ก่อนที่จะตรวจเจอสองขีดนะครับ
เว้นพักผ่อน ครับผมแต่วันที่พักผ่อนนะครับ รู้สึกว่าตัวเองตัวร้อน
ใช่นอนน้อยด้วยใช่ไหมครับภูมิภูมิมันต่ำด้วยครับครับผม
สรุปเลยโควิดไม่ติดดีกว่าเนาะนะคะก็ต้องดูแลรักษาตัวเอง
ที่เล่นคู่กับลูกทุ่งสาวแกลมมิโกข้าวทิพย์ธิดาดิน
ตอนนี้ลุยถ่ายทำอย่างหนักเลยให้ทันออนแอร์ปลายปีนะจ๊ะ
จนตอนนี้ก็สนิทกับพี่ข้าวทิพย์ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าซี้กันไปแล้ว
แต่ถึงยังไงหนุ่มแซคก็ยังไม่ลืมคู่จิ้นลำไยหายทองคำนะ
นี่เขาเป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่แรกนะอย่าลืมซะล่ะคุณผู้ชม
หลังจากหวนกลับมาออกรายการด้วยกันแล้วตอนนี้แซคก็เตรียมจีบลำไยนะ
ไม่ได้มาจีบนะคะจีบมาจับไมค์ร้องเพลงด้วยกันคุณผู้ชมเออเอาไปฟังเสียงกันค่ะ มีแบบถ่ายรายการกับลำไยอยู่ครับก็ รายการแต่ผมอยากทำเพลงร่วมกันกับน้องนะครับ แต่ว่าทาบทามน้องไปอยู่ครับ ครับผมน้องก็ว่าถ้ามีเพลงอะ ก็ก็อยากร้องด้วยเหมือนกันต้องรอติดตามครับผมเพราะว่าผมอยากมี
โอกาสได้ทำงานร่วมกันกับลำไยเหมือนกันครับ
รอติดตามผลงานนะคะว่าฝ่ายชายบอกแล้วนะคะว่า
ชัดเจนว่าอยากจะร้องเพลงกับลำไยมาก
เหลือแต่ลำไยนะตอนนี้ท่าทางจะฮอตมากนะ

เดี๋ยวรอดูว่ามีผลงานร่วมกันเมื่อไหร่นะจ๊ะ